ใหม่ดาวิกาเจอกับไบร์ทวชิรวิทย์ค่ะ
แล้วก็มินพีชยาเจอกับวินเมธวินนั่นเอง

แล้วต้องบอกด้วยว่าทั้งสองคู่เนี่ยเคมีเขาดีต่อใจจริง
โดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับที่ตั้งหน้าตั้งตารอผลงานละครเดี่ยวของคู่จิ้นไบรท์
วินไงตอนนี้แยกกันมาแล้วนะแยกเป็นพระเอกเต็มตัว
แล้วก็ประกบกับนางเอกสวยดังปังจึ้งทั้งสองคนเลยคุณค่ะ
โดยไบร์ทนี่นะคะโคจรมาประชันบทบาทกับน้องใหม่ดาวิกา
ในบิ๊กโปรเจกต์ซีรีส์คืนนับดาว
ส่วนทางด้านหนุ่มวินค่ะก็จับคู่มากับมินพีชยานะคะ
มาลงในซีรีส์รักโรแมนติกค่ะ Devil Sister แอปร้ายไม่ให้นายรัก
ตั้งแต่เปิดตัวแค่วันแรกเนี่ยก็มีมาเลยนะ
กุ๊กกิ๊กน่ารักของพระนางมาเสิร์ฟให้แฟนได้กรี๊ดกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูเอาเองนะสองคู่ชู้ชื่อเนี่ยเคมีเข้ากันขนาดไหน
เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อกับการรอคอยจริงนะคะ
ส่วนไบร์ทเองก็ชมบอกว่าพี่ใหม่เนี่ยสวยแล้วก็เก่งมากด้วย
เช่นเดียวกับใหม่ก็ชมน้องไบร์ทเหมือนกันบอกว่าน้องเนี่ยตั้งใจทำงานแบบสุดค่ะ
ส่วนทางด้านสาวมินแม่บอกเลยทันทีที่ได้รู้ว่าได้มาเล่นคู่กันกับวิน
รับทันทีไม่ต้องคิดเยอะแล้วก็มาอ่านบทเอาทีหลังรับไปก่อน
แล้วพอได้มาทำงานด้วยกันจริงค่ะน้องวินก็น่ารักสุดเลย
บรรยากาศในกองแบบสบายแล้วก็สนุกตลกมากด้วยเขาบอกอย่างนั้นนะฮะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทั้งคู่กันเลยค่ะ
ติดตามวินมาอยู่แล้วเนาะทั้งไบรท์ทั้งวินแล้วก็มีโอกาสได้เขาเคยมาเซอร์ไพรส์ด้วยในรายการ
ก็รับเลย กรี๊ด
โอ้โหดีใจครับแล้วก็เต็มที่เลยพร้อมเต็มที่กับงานมากเลยครับ
เพราะว่าจริงก็เป็นเรื่องแรกที่เราเป็นพระเอกด้วยครับ
ดีใจมากแต่พอมาเจอน้องอย่างนี้ค่ะ
รู้สึกยิ่งปลื้มน้องมากยิ่งขึ้นเพราะว่า
เหมือนแบบเขาเป็นคน ตั้งใจทำงานมากอะไร เงี้ยค่ะแล้วเราแบบเราเราชอบที่เราจะเจอคนแบบนี้อะไรเงี้ย ขอบคุณ ครับ เขินครับ ก็เขินตั้งแต่เจอ เขินตั้งแต่เจอกันเขินตั้งแต่เจอกันวันแรกแล้วแล้วก็แต่จริงๆพี่ใหม่ friendly มาก ใหม่เชื่อว่าทั้งแฟนคลับใหม่แฟนคลับน้องเองก็อยากเห็นเราสองคนในแบบ

พวกเราก็จะรอติดตามชมทั้งสองคู่เลยนะ
ค่ะผลงานปังนะคะก็รอติดตามกันไปคุณผู้ชมค่ะ